คุณเรืองไกรผมก็ไม่ทราบว่าคุณเรืองไกรเนี่ยนะครับ
ซึ่งก็เป็นนักกฎหมายเนี่ยไม่ทราบว่าได้ไปอ่านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ

คือหลังจากคดีคุณธนาธรนะครับก็มีคดีไปถึงศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
อีกสองสามคดี ครับ แล้วคดีซึ่งเป็นคดีที่วางหลักเอาไว้เป็นเป็นฐานเลยนะ
คือคดีที่สิบแปดถึงสิบเก้าเขารวมกันเป็นคำวินิจฉัยเดียวกันนะครับ
ทับสองห้าหกสาม นะครับศาลท่านวางหลักไว้งี้นะ
เขาบอกว่าเรื่องนี้นะครับความมุ่งหมายของมาตรา
คือห้ามไม่ให้ผู้สมัครสอสอถือหุ้นสื่อ
หรือเป็นเจ้าเป็นเจ้าของหรือถือหุ้นสื่อมวลชนเนี่ยนะครับใดๆเนี่ย

ความมุ่งหมายคือไม่ให้ผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสสนะครับ
เป็นเจ้าของหรือถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆ
เพื่อป้องกันไม่ให้อาศัยความได้เปรียบ
จากการเป็นเจ้าของกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชน
เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์
หรือเป็นโทษแก่บุคคลใดเพื่อประโยชน์ในทางการเมือง อ่า
และใช้อำนาจครอบงำสื่อมวลชน
อันจะทำให้สื่อมวลชนไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเป็นอิสระและเป็นกลาง

ทีนี้ท่านก็วางว่าถ้างั้นก็ต้องดูนะฮะ
ก่อนอื่นก็ต้องดูว่าในขณะที่รับสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสเนี่ย นะครับไอ้ประกอบ

ถือว่าเป็นกิจการหุ้นอันนั้นที่ถืออยู่เนี่ย
ที่ถือหุ้นกิจการถือหุ้นอยู่เนี่ยนะครับ
เป็นกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชน

แล้วถ้าหากไม่เป็นสื่อก็ไม่ต้องดูต่อว่าถือหุ้นหรือเปล่า

ทีนี้ เขาเลยแยกเป็นสองอันนะครับ วัตถุประสงค์เขาบอก
พอถือว่าเป็นสื่อปุ๊บค่อยดูต่อว่าถือว่าถือหุ้นไหม
ทีนี้มันมีคำวินิจฉัยนะครับ

กรณีที่ผมขออ่านให้ฟังนะครับ ครับ
ของคุณภาดาวรกานนท์พรรคพลังประชารัฐ

แม้ว่าจะเป็นคือมีวัตถุประสงค์นะครับในเรื่องของสื่อนะครับ
แต่ปรากฏว่าเมื่อดูงบกำไรขาดทุนนะครับ
บริษัทไม่มีรายได้ใดจากการให้บริการ นะครับ
อีกทั้งเมื่อพิจารณารายได้ของบริษัทแล้ว
ในปี สองห้าหกศูนย์ แล้วเป็นรายได้ที่มาจากการประกอบกิจการฝึกอบรม

แต่รายได้ที่มาเนี่ยไม่ได้มาจาก การ ประกอบกิจการสื่อ
ดังนั้น ข้อได้จริงจึงฟังได้ว่าบริษัทนี้นะครับ
ไม่ได้ประกอบกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆ
เห็นไหมฮะคือแม้วัตถุประสงค์จะมีอยู่
แต่ถ้าหากว่าดูจากงบรายได้ นะครับแล้วเนี่ยไม่ได้มาจากจากสื่อ

มันไม่ได้ว่าโอ้ไปช่วยจนเขาแบบชนะหาเสียงเลือกตั้งมีมีผลอะไรกับเขาอย่างนั้น
เขาถือว่าแม้ว่าจะมีวัตถุประสงค์อยู่
แต่จากรายได้เนี่ย ในทางปฏิบัติแล้วไม่ได้มีรายได้จากสื่อ

อีกอันหนึ่งนะครับเป็นบรรทัดฐานได้เหมือนกันนะครับ
ก็คือว่าวัตถุประสงค์เนี่ยมีครับนะครับอีกบริษัทหนึ่งนะครับ
อันนี้เป็นกรณีของ ของคุณประกรณ์มุ่งเจริญพรพรรคภูมิใจไทย นะครับ
ก็บอกว่าแม้ว่าจะมีวัตถุประสงค์นะครับประกอบกิจการให้บริการด้านวิทยุโทรทัศน์ นะครับ
ซึ่งดำเนินการหลักเกี่ยวกับการผลิตรายการวิทยุและโทรทัศน์ทุกประเภท นะครับ อ่า
แต่ว่าแบบต่างทางการค้านะครับ
ระบุว่าประกอบกิจการเพื่อประกอบธุรกิจกีฬาอาชีพนะครับ
ประกอบกิจการแข่งกีฬา และหมายเหตุประกอบงบการเงินระบุว่าประกอบกิจการกีฬาฟุตบอลฟุตซอล นะครับ
ข้อที่จริงฟังได้ว่าบริษัทนี้ไม่ได้ประกอบกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆ
ง่ายคือสารท่านดูลงไปถึงในทางปฏิบัติ ว่าเป็นสื่อหรือเปล่า
ทีนี้พอมาดูเคสของ ไอ ที วี กรณีนี้นะครับ

ปรากฏว่า บริษัทไอทีวีนะครับไม่ได้ประกอบกิจการสื่อมาตั้งแต่ปี สองห้า
แล้วก็ไม่อยู่ในตลาดหุ้นมาตั้งแต่ปี สอง
หลังจากถูกคำสั่งให้จอดำตอนนั้นใช่ไหม
ใช่ครับแล้วที่ยังเป็นบริษัทอยู่เพราะมีการฟ้องร้องกับสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเพราะมีการฟ้องร้อง อ่า

รายได้มีครับมีการยังเป็นบริษัทอยู่นะครับรายได้ก็มีด้วยนะ
รายได้คือ ยี่สิบ ล้านบาท นะฮะปรากฏว่ามาจากดอกเบี้ยและเงินลงทุน
ถ้าเทียบเคียงกับกรณีของที่ผมยกให้ฟังเมื่อกี้ นะครับรายได้ที่มาจากไม่ได้ไม่ได้สื่อรายได้มาจากการฝึกอบรมก็ไม่นับว่าเป็นสื่อ
อันนี้ก็เทียบเคียงนะครับถ้าหากเอาบรรทัดฐานเดียวกันนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ย บริษัทไอทีวีนะครับจากข้อมูลที่ผมไปดูมาเนี่ยนะครับ
ปัจจุบันเนี่ยนะครับเป็นหนี้อยู่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก ล้านบาท
ติดลบอยู่ ติดลบอยู่ ถ้าคิดจากหุ้นนะครับเอ่อที่ที่ที่คุณพิธา ในฐานะที่เป็นเป็นผู้จัดการมรดก สี่หมื่นสองพัน หุ้นเนี่ยนะครับซึ่งฟังดูเยอะนะ สี่หมื่นสองพัน หุ้นแต่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามห้าเปอร์เซ็นต์ สี่หมื่นสองพันหุ้น ผู้ถือหุ้น ผู้จัดการมรดกที่คุณพิ ธาบอก
คิดเป็นเงินเขาบอกว่าเท่ากับติดลบ ห้าหมื่นหกพัน บาท คือคือดังนั้นเนี่ย อาจารย์

กรณีของไอทีวีตอนนี้ก็ไม่นับเป็นสื่อ
เพราะไม่สามารถจะไปไม่ได้มีกิจการสื่อแล้ว
รายได้ที่มาก็มาจากเรื่องของดอกเบี้ยกับเงินลงทุน
เดี๋ยวนี้เหลืออีกข้อหนึ่งนะครับแล้ว ถือว่า ไอ้หุ้นแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถือว่าถือหุ้นไหม นี่เป็นเรื่องที่สอง เดี๋ยวเดี๋ยวมาเออ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ